เมื่อกี้บอกแล้วนะคะพูดแบร์ไตแล้วว่าเดี๋ยวต่อที่ฝ่ายหญิงกันไม่ได้บ้างดีกว่า
แฟนคลับเนี่ยอยากจะให้มีแฟนจริงค่ะมาคนแรกเลยแล้วกันค่ะ
พรีเซนเตอร์เกือบทุกตัวเลยนะ บอกเลยว่า ใช่งาน
แล้วก็ด้วยความน่ารักสดใสค่ะแล้วก็อารมณ์ขันด้วยนะ
เชื่อว่าสาวคนนี้เป็นสเปคของหนุ่มหลายคนแน่นอน
ก่อนหน้านี้ค่ะแฟนคลับก็จับจิ้นนะกับนายนภัสค่ะ
ก็ดูแล้วเออก็ยังลุ้นไม่ขึ้นอะเพราะว่าคุยกันแซวกันเป็นเพื่อน
หรือว่าเขาซุ่มคบใครหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องถามพี่แจ๊คฝากไปถามหน่อยแล้วกัน
เป็นภาระฉันหมดเลยใครไม่มีแฟนเนี่ย
กับอเล็กธิรเดชสาวเต้ยก็ถูกมองว่าเอ๊ะจะเปลี่ยนไปคบไฮโซ

มาเกือบจะปีนึงแล้วคุณผู้ชม
ไร้วิแววว่าเต้ยจะไปคบหาดูใจกับใคร
เพราะฉะนั้นข้อคอรหานี้ตกไปนะคะ
แฟนคลับก็ยังตามส่องตามสืบอยู่ทุกครั้ง
เมื่อมีการรวมตัวของสาวแก๊งเฟอร์บี้
เพราะทุกคนเนี่ยปกติเวลาไปกินข้าวก็จะชวนหวานใจไป
เต้ยคนเดียวจ้าควงเชฟไปนั่งกินข้าวด้วยเลยจ้า
ก็น่ารักอยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ

วิกหมอชิดค่ะที่สาวริธิสานั่นเองค่ะ
ตั้งแต่คุณกันนพัฒน์มาปั้นจันทร์นะคะ
ดิฉันก็ยังไม่เห็นเธอเปิดใจให้ใครเลยนะคะ
เนื่องจากพูดตรงที่สาเขาเป็นคนแบบว่า

คุณแม่เขาเลี้ยงมาดีก็เลยอาจจะยังไม่มีแฟนนั่นเองนะคะ

ขาวผ่องสดใสแบบนี้ไม่นานหรอกน้อง

เรื่องแจ๊กกะลินจบไปขอต่ออีกคนนึงแล้วกันนะคะ
เดียน่าฟีโป้คุณผู้ชมค่ะ
ยิ้มหวานบาดใจบาดตาขนาดนี้ทำไม ทำไม

มีพระเอกในวงการเขาแอบปลื้ม

เขาบอกว่าน้องน่ารักมากเลย

แถมเป็นนุ่มสาวที่หลายคนอยากให้มีคนรู้ใจด้วย
งานนี้เฮียบอยอาจจะเดินหน้าขายขนมจีบเดียน่าก็ได้นะจ๊ะ